สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ
เอาละกลับมาวันจันทร์เจอกันสวัสดี

เปล่าค่ะยังค่ะอีกนานค่ะ ไปไหม น้องดำจั่วไม่มีปีมีคุย ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราปีหน้าปี

สามารถงับในปากแล้วโปรโมทได้เลยเนี่ย

เขาเรียกว่าดอกอะไร ดอกคามีเลีย

คุณแม่ช่วงนี้ต้องดอกใหญ่ไว้ก่อน
เพราะอะไรคะ โดนกระแส เพราะช่วงนี้

เดี๋ยวเรามีต้องเคลียร์กันเรื่องข่าวที่เราโดนกระหน่ำ
ไม่รู้แต่หนูก็ไม่ได้พูดกับใครคุณแม่

เป็นฝ่ายถูกกระทำ วันนั้นคุณแม่โทรมาถามหนูซะหน่อย

แฟนไฮโซเลิกกับนางเอกขี้หึงอะไรนั่นน่ะ

ใช่เนอะ เป็นแฟนเก่าผู้เป็นพระเอกยังเสียใจขนาดนั้นนะ ขอติดไว้ก่อนเดี๋ยวจะพูดเรื่องนี้นะ
เอาอีเปรตอีผีสารแหน่มึงไม่ต้องยุ่ง
สารแหน่เอาพี่เหมียว

ข่าวแรกวันนี้นะคะพิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพล
เฉลิมฉลองบุคคลสำคัญโลกค่ะ

โปรดกล้าวให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์
รักษาการประธานองค์คมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์
เป็นประธานเปิดในงานประกาศเกียรติคุณบุคคลสำคัญของโลก
นายกัมพลวัชลพลและเปิดพิพิธภัณฑ์กัมพลวัชลพล
เพื่อให้ชีวิตและผลงานของนายกัมพลวัชลพล
เป็นแบบอย่างของผู้ที่มีความมุ่งมั่นภาคเพียรและอุทิศตน
สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติในฐานะสื่อ
นายกัมพลวัชรพลเป็นผู้ก่อตั้งและอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนไทยรัฐวิทยาเพื่อชุมชนและในชนบททั่วประเทศไทย
นับเป็นสามัญชนไทยลำดับที่ ยี่สิบแปด
และเป็นคนไทยและคนเอเชียเพียงคนเดียวที่ยูเนสโก้ประกาศยกย่อง
ในการประชุมใหญ่สมัยสามัญครั้งที่ ยี่สิบเก้า ของยูเนสโกที่กรุงปารีส
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพัน
ให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ผู้มีบทบาทด้านการศึกษาและสื่อสารมวลชนระหว่างปีพศ

เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสที่องค์การยูเนสโกประกาศยกย่องนายกัมพลวัชรพล
และร้อยปีชาตการนายกัมพลวัชลพล
ที่จะมีอายุครบร้อยปีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
และในวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพัน
นับเป็นนับเป็นวันประวัติศาสตร์ที่สำคัญอีกครั้งหนึ่ง
นับจากนี้นะคะนอกจากนี้พิพิธภัณฑ์กัมพลวัชรพล
ยังถือเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญ
เกี่ยวกับวิวัฒนาการด้านการพิมพ์ของประเทศไทย

คู่กับการสะท้อนเหตุการณ์ทางสังคมเศรษฐกิจ
และการเมืองตลอดกว่า หก ทศวรรษ

เรียงด้วยแสงและคอมพิวเตอร์

ใช่ครับเป็นตัวเลย
ตัวหนังสืออยู่ในกล่องอยู่ในช่องแล้วก็หยิบขึ้นมาเรียง
กสระอารอเรือสระเอกช่างเรียงเนี่ย

แล้วมันต้องเป็นประโยคประโยคเขาจะต้องเรียงกันแค่ไหน
พาดหัวเรียกตัวไม้เพราะว่าตัวตัวนี้เป็นตัวไม้
ที่เขาเรียกพาดหัวตัวไม้ตัวใหญ่พาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จะเป็นแบบนายกปลดอะไรอย่างนี้เมื่อก่อน
ตอนที่ พลเอกเปรมกับพลเอกอาทิตย์อะ ปลดอาทิตย์
คนส่งเรื่องก็ต้องใช้มือเขียน

ใช่เรา ไม่ชอบ พิมพ์แล้วมันช้ามันไม่ทันสมองพิมพ์ไม่ไม่โดน

ขออนุญาตคือต้องผ่านมีการผ่านข้างหน้านิดนึง

ก็เห็นตั้งแต่ว่าไทยรัฐจริงแล้วเนี่ยก็เป็นแค่หนังสือพิมพ์
ปีหกสิบปีไทยรัฐจนวันนี้เป็นออนไลน์ที่แข็งแรงเป็นทีวีที่แข็งแรง
ก็คือเรียกว่าก็ตรงยุคกับตรงสมัยพอสมควรนะฮะ
คุณนวรัฐพงภัยบูลก็แต่งกรอนให้ ใช่
คนไทยก็น่าจะแบบว่าผูกพันกับคำว่าไทยรัฐพอสมควรจริง
เมื่อก่อนนี้คือไทยรัฐจนถึงวันนี้ก็เห็นว่าเปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย
เป็นออนไลน์ไงวันนี้ไทยรัฐเขาได้ทำให้เห็นแล้ว
เรียงด้วยมือเราเห็นนะแต่เรียงด้วยแสงเราไม่ทันนะมา

คือใครรู้ข่าวก่อนหรืออะไรก่อนจะต้องเรียกว่าแบบไทยรัฐ ไทยรัฐ
ไปประชุมไปประชุมบ้านไทยรัฐคือแบบว่าใครที่กระจายข่าวก่อนอะไรอย่างนี้
ตอนนี้หนังสือพิมพ์ที่อยู่ตามร้านที่พี่ยังเจอคือไทยรัฐหยิบอ่านอยู่

ซึ่งวันนี้เมื่อก่อนการ์ตูนใช่ไหมต่วยตูนเลยใช่ไหมของไทยรัฐน่ะ
ทุกวันนี้เขาเอามาทำเป็นประวัติของคุณกัมพล
ตั้งแต่ คุณชัยราชวัฒน์คุณชัยราชวัฒน์ปรากฏว่าเขาเอามาเล่าเล่าประวัติของคุณกำพล คุณชัยราชวัฒน์
ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นปุ๊บจนวันหนึ่งเขาบอกว่าลงทุนรถสามสิบคัน
เพื่อที่จะส่งหนังสือพิมพ์หนึ่งล้านฉบับอะไรอย่างนี้

ในการส่งหนังสือพิมพ์ให้ถึงคนอ่านคนอ่านต้องการอ่านไวที่สุดอย่างนี้

ที่เริ่มเอารถส่งหนังสือพิมพ์
เพราะฉะนั้นในแต่ละวันโรงพิมพ์จะต้องพิมพ์ให้ทัน
ต้องส่งกี่โมงกี่โมงจนมีการพัฒนาฉบับบ่าย
ก็ต้องผลิตก่อนใช่ไหมปะเป็นหัวเป็น
เป็นข่าวเดียวกันแต่ว่าต้องมีสองหัวเพื่อจะส่งต่างจังหวัด
แล้วก็จะมีข่าวรถหนังสือพิมพ์ไทยรัฐจะเร็วมาก
แล้วก็จะมีการแบบคนต่างจังหวัดจะแบบโบกอะ
แล้วเขารับไม่ได้เพราะเขาต้องไปถึงแบบ
พังงาให้ตรงเวลาถึงแบบว่าพัทธลุงให้ตรงเวลา
ใช่มีโบกมีโบกแล้วแบบเป็นกฎที่แบบห้ามรับไม่ได้

เขารับไม่ได้ เป็นกฎ อืมนะ
คำถามของคนไทยนี้ก็คือว่านี่แหละคือความผูกพันของคนไทยมาตลอด

คนรุ่นเราจะเรียกคุณกัมพลว่าป๊า

เพราะว่าเป็นที่เคารพเป็นที่เคารพสร้างคนเยอะมาก

และก็นี่ไง นี่

ไทยรัฐวิทยาเนี่ยมีอยู่ทั่วประเทศไทย ใช่
นั่นก็คือหนึ่ง มาก ร้อยเป็นร้อยเลย
กว่าจังหวัดที่เรามีกันอีกเรียกกันเอาเองแล้วกันเพราะว่ามันเป็นการตอบแทนคืนสู่กับสู่สังคม แล้วไทยรัฐวิทยายังอยู่หมดเลย ยังอยู่หมดเลย ยังอยู่นะ อยู่ดีด้วย

ที่ว่าคนไทยจะได้ใช้กัญชากันเมื่อไหร่

เขาก็บอกว่าเขาเตรียมไว้ละหนึ่งล้านขวด
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นว่ากัญชาเนี่ยจะเอามาใช้ในการแพทย์จริงแล้ว
คำถามคือว่าจะใช้มันจะมีกัญชงหรือกัญชา
เขาก็บอกเลยบอกว่าโอเคล่ะกัญชงกัญชามันใช้ด้วยกันทั้งคู่
ซึ่งวันนี้แน่นอนน่าจะ คือทุกคนเชียร์เชียร์ว่า เป็นไง
ถ้าวันหนึ่งอย่างที่เราเคยพูดในรายการของเราว่ากัญชาสายพันธุ์ที่ดีที่สุดของโลก
คือประเทศไทยอยู่รุ่มแม่น้ำสงครามทางด้านอีสานเมื่อก่อนเขาปลูกกันตรงนั้น
เขาถามว่าเมื่อไหร่จะได้ปลูกกันล่ะชาวบ้านเมื่อไหร่จะได้ปลูกกัน

คุณอนุทินเนี่ยเคยตอนหาเสียงก่อนที่จะเป็นรัฐมนตรีเนี่ย
คุณอนุทินเคยพูดว่าให้บ้านเราหกต้นจะเป็นยังไง
เบื้องต้นจะมีโรงพยาบาลเกือบหลายโรงพยาบาลมากนะฮะ
ที่จะมีแผนกกัญชาในการรักษาแล้ว
ไม่ว่า จะเป็นพาร์กินสัน โรคเอ่อพาร์กินสันรักษาแน่นอนเบาหวานความดัน นะ สะเก็ดเงินมะเร็งขั้นสุดท้ายแล้วคุณจะไปดู detail ว่าคนไทยจะต้องศึกษา detail กันเหมือนกันว่าวันหนึ่งเนี่ย ของพวกเราเนี่ย มีไหมสะเก็ดเงิน
โอเคละยังพอมีประกงประกันประชาชนทั่วไปหมายถึงว่าบัตรทองสามสิบบาท
เขาก็ถามว่าวันหนึ่งกัญชาเหล่านี้จะมีเข้ามามีบทบาทในบัตรทองสามสิบบาทนั่นไหม
ซึ่งคุณอนุทินเขาบอกว่าเตรียมแล้ว
แสดงว่าวันนี้กัญชาจะไปรักษาโรคอะไรบ้างคุณจะต้องติดตามดี
เพราะว่าวันที่สิบ สิบกว่าเนี่ยก่อนยี่สิบเนี่ยจะมีการใช้กัญชาแล้วนะฮะ
เราจะใช้กัญชากันแล้วในการรักษาในโรงพยาบาลก่อน
เริ่มจากโรงพยาบาลก่อนต้องไปติดตามว่าเรามีโรงพยาบาลอะไรบ้างก่อน
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์หมดใช่ไหม
ต้องสั่งให้หรือซื้อได้ ต้องเป็นแพทย์พี่ต้องเป็นแพทย์คือณวันนี้คือ เราก็ แหม เพราะที่ต่างประเทศมันเป็นขนมขนมหมดแล้วไง
นึงคนไทยยังปล่อยไม่ได้ คนไทยยังชอบเมากันอยู่อะต้องยอมรับ เป็นอมยงอมยิ้ม
อันนี้เราเราพูดกันแบบตรงไปตรงมาเราจะใช้สันทนาการแต่วันนี้เราจะมาใช้กัญชาในการรักษา
เป็นโอเคล่ะอย่างเมื่อก่อนคนเราไปรอยาหมอแสงกันถูกต้องไหม
เหมือนญาติเธอมีไหมอย่างยอมรับตรงอย่างของคุณย่าก่อนเสียชีวิตอะไรอย่างนี้

ขอใบรับรองแพทย์เพื่อจะใช้ในกัญชาคุณสามารถพกพาไปไหนมาไหนได้แต่ถ้าวันนี้คุณพกกัญชาแล้วคุณไม่มีแบบนี้คุณผิดอยู่นะฮะ คุณยังผิดอยู่แต่ถ้าวันนี้ครั้งหนึ่งที่เขาเคยเปิดโอกาสให้ไปไปลงทะเบียนแล้วเนี่ย แล้ว ไม่ได้ไปวันนี้อาจจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่หรือเปล่าก็ต้องติดตามข่าวให้ดีๆเหมือนกัน อ่าฮะ ไม่ไป นะ คือ
บางคนไม่ได้เป็นอะไรแต่อยากได้ไม่ได้คือต้องเป็นอะไรให้หมอเขาวินิจฉัยก่อนแล้วถึงจะลงทะเบียน
คุณนอนไม่หลับ คุณนอนไม่หลับคุณไปแจ้งหมอนั่นก็ส่วนหนึ่งกับกับกับกับกัญชาละ อ่านี่ได้แล้ว ตอนนี้ปิดแล้วเหรอไม่
เดี๋ยวอาจจะเดี๋ยวเรามาดูคำว่าเสรีของเขาก็ต้องก็ต้องรอให้
คำว่ากัญชาเสรีคืออะไรเพราะเดี๋ยวคนจะไปแบบว่าไป ไม่แล้วมันจะมีคนแพ้ไหมอะ ยังไม่รู้ยังไม่ แบบ มันก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะ มันมีสองอย่าง

อธิบายมันก็จะเป็นหลักทางการแพทย์นะ
คือเอาไปแบบว่าเสริมภาพภูมิคุ้มกันไปต่อต้านแบบเชื้อโรค
ซึ่งเดี๋ยวรัฐบาลตอนนี้เร่งผลิตอยู่
รัฐบาลคิดว่าจะผลิตให้ได้หนึ่งล้านขวดภายในเดือนตุลาคม

แบบรักษาเน้นอีกทีนะฮะแบบรักษา
เพราะว่าวันนี้ก็เข้าใจเขานะ
พวกเราวิถีชาวบ้านเธอเห็นขวดดำไหม
เขายังต้มด้วยหม้อหุงข้าวอยู่เลย
เราถาม มันต้องสกัดไม่ใช่เหรอพี่ต้น
มันสกัดเย็นไม่ใช่เหรอ มันสกัดน้ำมัน ที่ว่า มันสกัดคือ

นั่นแหละเขาคนยังใช้แบบว่าหม้อหุงข้าวต้มอยู่เลย
อันนั้นสุนทนะสันทนา ไม่ใช่
ปรากฏว่าสิ่งที่มันรักษาได้ถูกต้องคืออะไรรู้ไหมพี่
มันกลับมาที่วิถีชาวบ้านหมดเลย
มันจะต้องมาผสมน้ำมันมะพร้าว

ซึ่งอัตราสัดส่วนอย่างนี้เขาเตรียมไว้แล้ว

เช่นเป็นมะเร็งระยะแล้วมะเร็งลำไส้
คุณจะต้องผสมอะไรอะไรซึ่งเราไม่ใช่หมอ
เราจะไม่รู้เราจะไม่รู้มันจะต้องมีคนที่ศึกษามาโดยตรงว่า
วันนี้ไม่ใช่กัญชาเพียวมันจะช่วยได้
มันจะต้องในที่สุดแล้วสมุนไพรไทยที่เรามองข้ามกับขมินชันเอ่ย

หรืออะไรที่แบบว่าคนไทยที่โบร่ำโบราณเขาแบบว่าจะใช้กันมาในการรักษา

ทำยังไงที่แบบว่าไม่ให้คนเป็นมะเร็งลำไส้มันใช้
ตัวไหนบ้างที่จะต้องดีท็อกซ์มะเร็งออกอะไรอย่างนี้

เพราะฉะนั้นมันเป็นวิวัฒนาใช้คำว่า

เริ่มเมื่อไหร่ก็จริงแล้วเดือนนี้จะได้รู้กันแล้ว

เดือนนี้นะคุณอนุทินคงจะบอกแล้วนะครับ

สายเขียวต้องหนูกัญชา

สาย เขียว ต้องหนูกัญชา หนู อนุทินเนี่ยนะ อ๋อพี่แอด

อาแอดนะฮะแอดคาราบาลเนี่ย
บอกว่าถ้าสมมุติกัญชาประเทศไทยเรารู้กันอยู่แล้วทั่วโลกยอมรับว่ากัญชา

ถ้าวันหนึ่งพลิกฟื้น
ยางราคาก็ตกนี่ปลามราคาก็ตก
ถ้าสมมุติเราสามารถขายกัญชากันได้ส่งออกทั่วโลก
ประเทศไทยก็จะกลายเป็นแบบว่าฟื้นขึ้นมาจากพืชเศรษฐกิจจริงนะฮะ
เขาก็บอกว่าเนื้อเพลงของสายเขียวต้องหนูกัญชาเนี่ย
เขาก็บอกว่าฉันเคยอ่านนิทานอีศพที่ในตอนจบหนูช่วยราชศรีนี่
พูดถึงเสียหนูเลยไปลองไปฟังกันนิดนึงนะฮะ
มีให้ฟังค่ะ
ทานอีสปที่ไหนตอนจบหนูช่วยราชสีห์
จะมีหนูช่วยก็คงได้ใช้

หรือปลูกเป็นเศรษฐกิจยิ่งดีใหญ่ เกษตรกรไทยคงลืมตาอ้าปาก อ้าปากก็เพราะว่าได้
ปลูก ได้ปลูกถึงลืมตาอ้าปาก ถึงลืมตาอ้าปากรากและต้นใบดอกกัญชา
ใช้ปรุงเป็นยาเป็นสมุนไพร
เขาบอกว่าถ้าสมมุติคุณได้ใช้กัญชามาผัดกะเพรา
หรือวันนี้คุณตัดคำว่าผงชูรสออก
เขาบอกว่าใบกัญชาเนี่ยแทนผงชุรสได้เลยล่ะ
มันต่อเยื่ออาหาร
จริงซึ่งเขาบอกว่าปรุงรสนะฮะ
แกงเนื้อแกงหมูแกงไก่แทงผงชูรส
เจริญอาหารห่างหายจากโรคภัย
ยังทุเลาเบาลง
จนหายขาดกัญชามีจารึกในประวัติศาสตร์
ว่าไทยเป็นชาติใช้กัญชามาก่อนใคร
นี่ไงสายเหนียวต้องหนูกันภัย
สายอนามัยต้องหนูกัญชา
สายเหนียวคือหนูกันภัยที่ศักยันต์ให้แองเจริน่าโจรี่
แต่ถ้าสมมุติสายอนามัยต้องหนูกัญชา
ถ้าเป็นสายล่าต้องคชาพานั่นเอง
โอ้น่าจะเติมไปหน่อยนะ
สายล่าคชาพาหนุ่ม ฉันไม่เคยล่า นะฮะ ฝากพี่แอดด้วย
เขาบอกว่านโยบายหกต้นเข้าท่า
สาธารณสุขจะเปลี่ยนเป็นสุขสมใจ

ตอนที่เสียหนูก่อนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
เสียหนูบอกว่าผมจะผลักดันนโยบายเลยฮะ
ว่า ผลักดันว่าทุกบ้าน ฉันจำได้

บ้านม้าออนภาคอนโดอยู่ก็ปลูก
จะรวยอ้าปากเพราะว่าได้ปลูกได้ปลูกถึงลืมตาอ้าปากฉันเคยอ่านนิทานอีสป
ในตอนจบหนู ช่วย ราชสีห์ กัญชงกัญชาเป็นของดีถ้ามีหนูช่วยก็คงได้ใช้ ช่วย ราชสี ห์
ต้านโรคภัยไข้เจ็บโรคมะเร็งตัวร้ายยังหายขาด
เมืองไทยได้เวลาได้โอกาสได้ปลดทุกข์ช่วยชาติ
เปลี่ยนธาตุให้เป็นไทย
เขาบอกว่าอย่างที่บอกกันไปว่าวันนี้

เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้ไอ้กัญชาที่เราสงสัยกันอยู่ไหม

ว่าในที่สุดแล้วชาวบ้านไม่ได้ผลประโยชน์หรอก

จะเป็นจากต่างชาติเข้ามา
คุณหนูอนุทินก็บอกเลยว่ายังไม่ถึงขั้นตอนนี้
เอาเริ่มต้นก่อนศึกษากันก่อน

เหมือนกับที่นักศึกษาแพทย์เวลาที่เขาจะมารักษานู่นรักษานี่
เขาศึกษากันมาก่อนโรคหัวใจรักษายังไงมะเร็ง
มันจะต้องลองผิดลองถูกกันก่อนถูกต้องไหมฮะ
ปีนี้คุณจะต้องเอากัญชามาลองผิดลองถูก

ซึ่งเขาวิจัยกันมาก่อนหน้านี้เมืองนอกเขาวิจัยกันมานานแล้ว
เราก็ใช้ผลวิจัยของเขาเนี่ยมาลองผิดลองถูกว่า
เมื่อมันเป็นยาจริงเนี่ยมันจะรักษายังไงพี่เหมียว
ว่ามันหายไหมอย่างเช่นพี่เชื่อไหม
พวกผู้หญิงก็บอกเป็นโรคที่แบบถ่ายไม่ค่อยออก
ตอนนี้กัญชาที่เขาคิดนะฮะหนึ่งที่มีโอกาสที่ได้คุย
นอนไม่หลับพวกที่แบบว่าหลับอยู่เขาบอกคนอายุเกินสี่สิบปุ๊บ
มันจะเป็นแล้วหลับได้แป๊บนึงก็จะสะดุ้งตื่นตอนดึก
แล้วก็จะเข้าห้องน้ำบ่อยแล้วอันนี้ก็เป็นปัญหาหลักเหมือนกัน

อย่างเช่นเริ่มถ่ายยากกินกันไปเป็นกิโลกิโลต่อวัน
มันไปอยู่ไหนหมด ระบบย่อยมันยากแล้วถ้ากินอะไรแข็งๆย่อยยากก็จะไม่ถ่าย แล้วก็สะสม ไม่ถ่าย ถูกสาม
เราปฏิเสธไม่ได้หรอกแม้คุณนายป๊ากินผักกินแอปเปิ้ลทั้งวันอะ

กะหล่ำกินต่อให้กินเนื้อปลากระพงขาวต้ม

เพราะฉะนั้นเราเจอสารเคมีทุกวัน

ในที่สุดแล้วมันไม่ใช่เขาจะทำเป็นรูปแบบแคปซูลก็บ้าง

คนยังคิดว่าต้องหยอดกัญชาเสมอ ไปเห็นไหมจะ ศึกษากันนานไหมรออยู่
คุณได้เริ่มแล้วฮะคุณได้เริ่มแล้วก็คงจะประกาศแล้วล่ะว่า
หลายโรงพยาบาลเดี๋ยวเราจะติดตามกันในข่าวใส่ไข่นี่แหละ
ว่าหลายโรงพยาบาลเนี่ยแต่อีกครั้งหนึ่งว่าถ้าสมมุติเนี่ย
วิจัยรักษาโรคเนี่ยหากใช้ได้ผลเนี่ยก็จะนำไปสร้างรายได้กับประชาชนนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้ขอ confirm ว่าจะไม่มีการให้ต่างชาติเข้ามาลงทุน เออ

ชัยวันนี้ยุ่งประชุม
มายุ่งกันประชุมนะฮะว่ากันไป มา
เรื่องนี้มั่งเหตุเกิดที่พัทยานะคะ
ข่าวคืบหน้ากรณีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเนี่ย
เขาโพสต์ภาพเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยอายุเจ็ดขวบ
สภาพใบหน้าดูได้นะมันคือทั้งบวมเลยนะ

แล้วก็ศีรษะด้านข้างขวาเนี่ยบอบช้ำจากภายใน
โดยระบุว่าเพราะบวกเลขช้า
นี่คือผลเอาไม้ตีหัวเด็ก
เรื่องนี้ครูต้องรับผิดชอบ
ปรากฏว่าพอโพสต์ดังกล่าวนี้เข้าไปนะ
ก็มีผู้มาวิพากษ์วิจารณ์ถึงการกระทำของครู
ที่ดูรุนแรงเกินกว่าเหตุ

โดยอย่างนี้ นางนุชนาธแม่ของเด็กหญิงรายดังกล่าว
เขาก็มาเผยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันที่
วันพฤหัสที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละ
หลังจากลูกเขาได้เลิกจากการเรียนหนังสือแล้วใช่ไหม
ก็บ่นว่ารู้สึกปวดหัวจังเลย
พอตกกลางคืนเนี่ยนะก็ปรากฏว่าไปจับหัวลูกดูนะ
โอ้ศีรษะนี่นะมันบอบบวมช้ำขึ้นมาเลย
แล้วก็ตาสองข้างนะเออทั้งแก้มขวานี่ก็บวมช้ำขึ้นมาด้วย

เออก็ชิ่งอะใช่ลูกก็บอกว่าถูกครูทำโทษ

เอาไม้ฟาดหัว เล ย อ๋อไม่ ได้เขกด้วยเอา ไม้ฟาด

ตาม ทำคำตอบ ตอบภาษาวิชา
ขไม่ได้ตอบเลขไม่ได้
ก็จึงได้พาลูกไปพบแพทย์นะคะแล้วก็ตรวจเช็คดูนะ

ยายของเด็กเนี่ยนะเขาก็บอกว่าได้ไปพบครูประจำชั้นแล้ว

แล้วก็แบบว่าเพื่อจะสอบถามนะแต่ว่าก็ได้รับคำตอบเพียงแบบว่า
ขอโทษ ปูก็บอกขอโทษ

ล่าสุดเนี่ยนายบรรลือกุลวนิษฐ์เนี่ยนะฮะ

พร้อม ด้วยทางผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยนะฮะ
รวมไปถึงกิ่งกาชาติอำเภอบังละมุงเนี่ยนะ
เขาก็แบบเข้าไปดูอาการของเด็กเนี่ย

จนตาเตอบวมคางเคิงอะไรหน้าบวมไปหมดเลย
ก็ไปดูอาการกันตามลำดับ

เมื่อตรวจแล้วก็บอกว่ามันเกิดอาการบวมช้ำ

มันก็กระทบกระเทือนใช่ถูกต้อง

เส้นเลือดฝอยเนี่ยมันแตก

ออกมาจนเกิดอาการบวมหมดเลยทั้งหน้าค่ะ

โดยทางกิ่งอำเภอบังละมุงเนี่ย

ถุงยางชีพพร้อมกับเงินเนี่ย สามพัน

ไปช่วยเหลือก่อนอย่างนี้นะ อันดับแรก
ทางเทศบาลหนองปลือนี่นะก็มอบถุงยางชีพเป็นนมให้อีกหนึ่งหลัง
สำหรับวันนี้ก็เรียกครูประจำชั้นได้เข้ามาพบแล้วก็พูดคุยกัน
แล้วก็คณะกรรมการนี้เขาก็มีการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
ซึ่งทางผู้ปกครองเนี่ยก็จะพูดคุยกับครูอีกครั้งหนึ่งว่า
จะดำเนินการอย่างไรคาราคาซังอยู่แค่นี้เท่านั้นเอง
เดี๋ยวเราคงจะต้องติดตามผลกันต่อไปว่าสรุปเนี่ยครู

ได้เยอะมากแล้วคนขอบคุณค่ะ อ๋อนางบอกนางพร้อมออกทีวีแล้วนะนางพร้อมออกที
เพราะรายการเราไม่ใช่บอกว่าขอบคุณมากนะ
ที่เรื่องมันเริ่มแฉแล้วก็เห็นชัดเจนแล้ว

พูด ไม่รู้ พูดไม่จริง ไปไป พูดไม่อืมอ๋อไม่เป็นไรคุณแม่
ว่าเป็นบุคคลไล่เป็นคน

วันนี้ข่าวที่กล่าวว่าเราพูดอะไรเลย

ไม่มีปัญหา แต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้บอกใครอะคุณแม่

ตอบน้องเขาตอบคำถามนักข่าวอยู่แล้วคุณแม่ ว่า
นางเอกผมตรงมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลย คนมาถามหนูก็คน
ตั้งเยอะตั้งแยะนางเอกใดตรงเยอะแยะ เออนี่ไง
นี่ก็ตรง นางเอก อ้าวทำไม

ที่ที่ใบเฟิร์นเล่นอะ

มาเรื่องนี้ดีกว่าไปกันที่เรื่องโชคลาภกันบ้างดีกว่านะครับ
เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะสำหรับการออกสลาก
รางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหลายคนก็ได้เฮ

น้องเองค่ะน้องซื้อแปดแปดค่ะ
นั่นเห็นไหมฉันนี่สิฉันเล่าไปแล้ว

ทำไมอีกอะเอาให้จบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
งวดนี้นะไม่สมหวังนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว
แต่ไม่เป็นไรนะจ๊ะเพราะว่าคอยลุ้นใหม่ในงวดหน้า

ตายแล้วแล้วก็แบบว่ามีทีมเนี่ยรอดูจานบินฮือฮากัน
หลวงพี่เนี่ยไล่มนต์รักษาโรคภัยไข้เจ็บได้
เขาเป็นพลังจักรวาลเขาเป็นพลังจักรวาล
เรื่องอื่นอยู่ อันนี้เราช่วยไม่ได้นะ อันนี้เราช่วยมาเธอ รู้ไงก็
เขาบอกว่าจากกรณีที่มีนี่ไง

บุคคลทำพิธีร่างทรงทำนายเอาอย่าพึ่งสิ
เข้าใจไหม เดี๋ยวมันมันต้องการตามให้ฉัน
นางโกรธอีนี่เคือง ก็อย่าเพิ่ง
พี่ดูหน้า แล้วเป็นคนที่ห้ามฉันพูดนะ
แต่ตัวเองเตรียมจะเมาส์ก่อนเลยฉันงงมาก
นางเคือง เออปิดสคริปต์ไว้อย่าไปเขียนเล่น
อ่านฟังข่าวคุณไอ้ม้า คือ จากกรณีที่มีการเผยแพร่คลิปกลุ่มบุคคลทำพิธีร่างทรงจำได้ไหมตอนนั้น ทำนายดวงชะตาโลกโดยมีการอัญเชิญเทพที่อ้างว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว ได้สิ นี่
ที่บ้านเขาการาตำบลพระนอนอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมเนี่ย
ก็มีการนัดกันนะฮะการนัดรวมพลคนเอเลี่ยนนั่งสมาธิ เอออันนี้
นอนดูจานบินแหมอีเวนต์ก็ชื่อเพราะดีเหมือนกันนะครับ
เอเลียนนั่งสมาธินอนดูจานบินที่ยอดเขากระลา
ซึ่งทางเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมเนี่ยได้นัดสื่อมวลชนมาฟังการแถลงข่าวด้วย
มีรายงานว่าก่อนจะแถลงข่าวจู่ก็มีพระพิสุสงฆ์องค์หนึ่ง
แสดงอิทธิฤทธิหลายคาถาเวทมนต์ในการรักษาให้กับชายสูงวัยรายหนึ่ง
ที่เดินทางเข้ามาร่วมงานเนี่ยโดยมีหญิงสาว
โดยมีหญิงอีกรายหนึ่งเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวคอยทำหน้าที่ตั้งจิตสมาธิ
กรรมนักกันหนานะ ผู้หญิงมีหน้าที่สแกนกรรม

กับผู้สูงวัยดังกล่าวซึ่งมีอาการปวดข้อปวดเข่า
แต่ปรากฏว่าเมื่อเจอกับบรรดากองทัพสื่อมวลชนทัพ
ถึงความเหมาะสมอ้าว พระทรงได้เหรอ
นี่ไงเราก็ถึงบอกว่าอะไรพระไม่อย่างนี้
ทรงได้เหรอนะฮะเหมาะสมว่าจากการออกจากวัด
ในขณะที่อีกอย่างหนึ่งทรงยังไงสอง
เข้าพรรษาอยู่ไม่ใช่เหรอ เออเข้าพรรษา ต้องนอนวัดไม่ใช่เหรอ นะ เอามาอยู่ตรงนี้ได้ไง อ่า ถูก
พระทำให้พระเนี่ยแสดงอาการไม่ปกติไม่สามารถตอบคำถามได้
จนกระทั่งตำรวจที่เฝ้าสังเกตการณ์เนี่ยต้องออกมาควบคุมตัวไปยัง
โรงพักษ์สพนปริงนะฮะในเบื้องต้นเนี่ย
ทราบว่าชื่อพระศักดิ์ชัยนะเป็นพระของวัดแห่งหนึ่ง
พร้อมกับแม่ชีแล้วก็หลานชายซึ่งในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่เนี่ยยัง

พระมีมาก็ต้องจับพระตรวจฉี่หน่อย ปรากฏฉี่ไม่ม่วง ไม่มีสารเสพติดนะฮะรวมถึงยังไม่ได้มีการ

ในการเรียกร้องเงินค่ารักษาด้วย
แต่ในส่วนอื่นทั้งเรื่องการขับรถเก๋งออกมาพร้อมกับแม่ชีมีการเชิญเจ้าคณะตำบลมาร่วมสอบปากคำเพื่อดำเนินการ
เอาละเดี๋ยวต้องไปเล่นทางวินัยทางสงฆ์แล้วแต่ในเบื้องต้นพระก็คนก็จับ พระตรวจฉี่เนาะ ไม่ได้ละอ่า
นี่เห็นเขาบอกว่ายกเลิกไปแล้วมี ยู เอฟ โอ ยู เอฟ โอ บินเหรอ
มีคุณแม่เป็นแสงเลย
ก็ได้นะก็จ้างไอ้ที่แบบไอ้เนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรอะเออ แล้วลองดูคุณเนี่ย

อันนี้ซ้อนในซ้อนของพี่ม้าเลยถ้าเป็นเป็นโดรนนักข่าวมันแฉไปแล้วล่ะถูก
ไหมล่ะ มันมืดมืดมันก็มองไม่เห็นหรอกว่ามันเป็นโดรนแค่ไฟสอง ก็เขาบอกแล้วไงเดี๋ยวจะ

ไปไหมถ้ามันมาไปกับเขาไหมเออ

เราไม่ต้องพาพาทุกเดือน
ทำไมอายุหกสิบกว่าแล้วหน้ายังสวยปิ๊งขนาดนั้น

บอกว่าเพราะความรักทำให้คนเด็กลงนิดนึงไง

มันไม่รู้เรื่องไอ้พวกเอเลี่ยนไม่รู้เรื่องมัน

อีกเรื่องหนึ่งนะคะไปที่จังหวัดชุมพรเมื่อตอนเนี่ยเที่ยงคืนคือวัน

เจ้าที่ตำรวจที่สพวิสัยเหนือ

ตำบลวิสัยเหนืออำเภอเมืองชุมพร

รื่องที่หนักเลยเหตุเกิดอยู่บนเลนซ้าย
เป็นทางขาขึ้นพบรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ

ตัวพ่วงรถพ่วงเนี่ย

ก็ทะเบียน เจ็ดศูนย์ห้าห้าศูนย์สี่ เชียงใหม่

อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้ากิโลเมตร

แล้วปิดกั้นการจราจรห้ามรถขึ้น

รถดับเพลิงนานประมาณหนึ่งชั่วโมงยังไม่มา
ขณะที่ไฟได้โหมไหม้อย่างแรงเลยนะคะ

ไหม้จนแบบรถพ่วงนี่เหลือแต่โครงเลยนะฮะ

ยังตู้คอนเทนเนอร์ต่อมาก็มีคนงานจากโรง

ไปขนน้ำมาใส่ถังมาช่วยกันดับไฟ
ชั่วโมงก็ไม่มาพี่แต่น้ำมันไม่พอ
ก็ใส่กระแป๋งเนี่ยใส่กระแป๋งมาอย่างนี้มันก็ไม่ได้อะ

ช่วยกันตักน้ำ เอามาลาดดับไฟซึ่งสามารถบรรเทาไปได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ต่อมามาแล้วรถดับเพลิงจากเทศบาลตะมนต์วังไผ่
ซึ่งอยู่ที่สี่แยกประถมพรในพื้นที่ใกล้เคียง
ไม่ใช่พื้นที่ของเขานะพื้นที่ใกล้เคียงห่างไปสิบสองกิโลเมตร
ไอ้ที่ห่างไปห้าโลเนี่ยยังไม่มาไม่มีรถ

เนื่องจากรถดับเพลิงของอบตวิสัยเหนือเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่พร้อม
จึงไม่สามารถนำรถออกมาจากที่ตั้งได้
หน่วยดับเพลิงของเทศบาลวังไผ่ที่ห่างออกไป สิบสอง กิโลเนี่ย
สามารถฉีดน้ำให้ไฟที่กำลังลุกไหม้ที่ตู้คอนเทนเนอร์นั้นสงบลงได้
แต่คาดว่าทุเรียน สิบแปด ตันมูลค่า สิบ ล้านบาทในตู้คอนเทนเนอร์

ก็ไหม้อยู่ตั้งสองชั่วโมงอะทุเรียนคงไม่เหลือนะคะ
ทุเรียนเผาอร่อยอีกอย่างหนึ่งไหมอันนี้เรา สงสารอะกินได้ไหม

สิบแปดตันตันละพันกิโลเท่าไหร่เนี่ย

สาเหตุเนี่ยนายคมกริจชูชาติอายุสามสิบสองปีเขาก็บอกว่า
ขับรถบรรทุกทุเรียนทั้งหมดสิบแปดตันจากลงที่หลังสวนเนี่ย
จะไปส่งประเทศจีนบริเวณแม่น้ำโขงที่นครพนม
เมื่อถึงที่เกิดเหตุยางด้านซ้ายของรถตัวพ่วงไอ้รถหลังเนี่ยนะฮะ
ระเบิดตู้มวิ่งแล้วก็วิ่งไหลแล้วมาสองร้อยเมตร
จากนั้นไฟไหม้จึงต้องหยุดเนี่ยนะฮะ

แล้วก็อย่างดังกล่าวปรากฏว่า
ต้องแจ้งไปสองที่เลยที่ที่สองถึงมาได้

เสียดายของเนอะตั้งสิบแปดตันเนี่ย

วันนี้เขาจะต้องส่งของใช่ไหมเขาจะต้องส่งของไปทาง

ไปนครพนมนี่คือลงเรือไม่แล้วก็ข้ามไปไปลาวลาวแล้วก็เวียดนามเวียดนามแล้วก็จีนอีก
ที่เคยเล่าให้ฟังว่าอีกหน่อยมันจะเป็นรถไฟความเร็วสูง
เมกะโปรเจกต์แบบไปทั่วที่เป็นลาวหมดเลย
เดี๋ยวนี้จะขับรถเที่ยวแบบยุโรปนะไป
ทุกประเทศข้ามประเทศแล้วยังไม่รู้ข้าม ไม่ใช่เขาบอกว่าพี่สามารถไปอย่างนี้ได้แล้ว
จากจากตากข้ามไปถึงดานังตอนนี้ทัวร์เพราะว่าฉันไปไปเพชรบูรณ

ถนนจากตากไปดานังเนี่ยเขาบอกมันไปได้ยาวเลย

เห็นไหมพระธาตุอินแขวนที่แบบว่าอิดลอยอิดลอยอะ

เออพระธาตุอินแขวนที่แบบว่าคนไทยไป ออกทางออกออกทางแม่สอดจังหวัดแม่สอดอำเภอแม่สอดอะ
แต่นานแล้วเลยนะจังหวัดตากเนี่ยอาหารทะเลสดมากเพราะมาจากพม่าคือ
คือใกล้อ่าวตรงพม่าเนี่ยใกล้มากใกล้จากไปจากกรุงเทพจากอ่าวไทยว่ะ
คุณม้าเชิญฮะ มีหนุ่มไปติดอยู่ที่แหลมกระทิง
เขาก็ได้โพสต์ภาพเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวลายหนึ่ง
ซึ่งก็พร้อมกับมีข้อความระบุนะว่าเมื่อตอนเย็นของวันที่ สิบแปด สิงหาคมเนี่ย
เจ้าหน้าที่มีงานป้องกันเทศบาลตำบลราวัย
ก็ได้รับการแจ้งจากสพฉลอง
เขาได้ออกไปรับนักท่องเที่ยวติดอยู่บริเวณแหลมกระถิ่ง
เมื่อไปพบนักท่องเที่ยวชาวไทยนะจึงนำตัวออกมา
เบื้องต้นเนี่ยมีแผลถลอกไปทั้งตัวกันเลยทีเดียว
หลงยังไงไม่ใช่เป็นเกาะนะเป็นแหลมนะ
เป็นแหลมนี่ไงล่ะอยู่ในอาการที่อ่อนเพลียตกใจ
จึงทำให้ช่วยเหลือโดยการให้ออกซิเจนก่อนเป็นอันดับแรก
แล้วก็นำตัวมาพักไว้ที่เทศบาลตำบลราวัย
จากการสอบถามเนี่ยนะคะก็ได้ความอย่างนี้เลยค่ะ
ไป เที่ยว ใช่ เขาก็ไปเที่ยวนี่แหละคือก็ไปเที่ยวกับเพื่อนสี่คน อุ้ย หล่อ ตีชอบใช่ไหมตี ตีนั่นไง
เพื่อจะถ่ายภาพกันแล้วเมื่อพอไปถึงก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง
กำลังเดินขึ้นไปบริเวณแหลมกระทิงใช่ไหม
แล้วก็มองเห็นคนเนี่ยตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่ก็จึงเดินตามไป
แต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยใส่รองเท้าแตะจึงไม่ได้ไปด้วย
เพราะว่ามันคงจะเจ็บเท้าแล้วก็รำคาญ
แต่เมื่อตามไปแล้วเนี่ยกลับไม่พบใคร เฮ้ย

คือพอเดินไปก็เห็นว่าเห็นถ่ายรูปกันก็เลยตามขึ้น

พอเขาเหนื่อยมันก็คือจะสูงไปเหมือนกันนะ
แล้วก็หมดแรงนะแล้วก็กลัวด้วยเพราะว่ามันใกล้มืดแล้วใช่ไหม
จึงโทรเรียกหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาช่วยรับตัวกลับ
เพราะว่าไม่สามารถที่จะกลับเองได้แปลกเนาะ
ซึ่งกระทั่งมีการประสานกับเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเนี่ย

นี่คือหาดลาวัยที่เป็นแหลมเข้าไปในทะเลเหรอคะ?
ใช่ไหมหาดกระทิง อ๋อแหลมกระทิงอยู่ใกล้ อยู่เขตเรา

นั่นน่ะสงสัยคงแบบว่ามีอุกุกูเหรอ ไม่รู้
แต่เดินไปได้แต่เดินกลับไม่ได้ก็แปลก
เหมือนกับ ภูมิภูมิภูมิศาสตร์เปลี่ยนไป เออใช่
บังตา เออนี่ ดีนะโทรได้เนอะ ยังโทรศัพท์ได้ก็ยังดีอยู่เนาะ
เอาละฮะคุณการแซนวิชเหรอ
แซนวิชแล้วก็เดือดนะอีกดอกบุกไล่อีฟพ้นบ้านเสก
เออ แซนวิชก็ แซนวิชชื่อแม่ของ
เลิกไปแล้วคนนี้เลิกไปแล้ว เดือดอีกดอก
บุกไล่อีฟนะ พ้นบ้านเสกพังงะบอกเจอน้ำมันพราย
ให้ผัวรักผัวหลง
ทำไมคะคุณไอ้ม้าทำหน้าไงคะคุณใช้น้ำมันพายกับดรป่ะคะ
แล้วก็แซนวิชประพาดาเนี่ยภรรยาคนที่สองเนี่ย
ได้โชว์ความสนิทสนมกันต่อเนื่อง
รวมทั้งยังผลักนะช่วยกันผลักดันให้อีฟ
อีฟนี่คือภรรยาคนที่สาม แซนวิชคนที่สอง ปัจจุบัน
นะฮะโดยเป็นคลิปที่เธอและแซนวิชเนี่ยได้เข้าไปบ้านสุขพิมาย
เพื่อทำการไล่อีฟให้ออกจากบ้านช่วงหนึ่งการพูดว่านี่มันบ้านกู
นี่มันบ้านกูมึงเสวยสุขมานานแล้วส่วนแซนวิชก็บอกว่า

ถ้าจะไปอยู่ก็ไปอยู่กันข้างนอก
ส่วนการก็ถามอีฟว่าบ้านหลังใหญ่
แต่อย่าลืมนะว่าพ่อแม่ลูกอยู่ด้วยกัน
ลูกสี่เมียสองลูกสี่เมียสอง

ขณะที่อีฟนั้นคุยโทรศัพท์ก่อนจะไปอาบน้ำ

ก่อนจบไลฟ์กายยังน้องคุณการยังโชว์โฉนดที่ดินของบ้านหลังดังกล่าว

เป็นบ้านที่เสกและการเซ็นไว้ให้ลูกสามคน
ก็คือเสือกวางแล้วก็ลอนดอนเนี่ยนะ
ซึ่งตอนนี้คนที่มีสิทธิ์ในบ้านก็คือน้องเสือ

คนโตที่เพิ่งเรียนจบจากเมืองนอก
มาทำหน้าที่เป็นผู้จัดการเสกดูแลคิวงานทุกอย่างของเสก
ภายหลังอีฟเนี่ยขนของออกจากบ้านปุ๊บ
การยังคงลงคลิปนะฮะพาน้องลีอองลูกชายเสกแล้วก็กับแซนวิชเนี่ย
เข้ามาในบ้านซึ่งต่อมาเนี่ยการได้โพสต์ภาพหลังได้สำรวจว่า

นี่ไงเจอน้ำมันพลายอีกด้วย
ตนไม่เคยดีใจเลยที่ลูกสาวไปเป็นภรรยาของเสก
แม่ของอีฟออกมาพูดเลยนะอีกทั้งไม่เคยหลงไหลได้

ไม่เคยปกป้องลูกสาวของตนได้
ตนอยากให้ลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น
แต่สุดท้ายก็โดนภรรยาของเสกรังแก่
ส่วนเรื่องน้ำมันพลายตนไม่รู้

แต่กระทงที่คล้ายกับพิธีกรรมทางศัยศาสตร์
ตนยืนยันว่าลูกสาวไม่ได้เล่นมนต์ดำ
แต่เสกไปสะดอกเคาะ ที่วัดดอนกระทิงจังหวัดนครราชสีมาและได้นำกระ
ทงสะดอกเคาะเนี่ยกลับเข้ามาที่บ้านเพราะต้องสวดต่ออีกสามวันนะฮะก่อนจะนำไปไว้ที่ทางสามแพร่งเพื่อให้ออกจากตัวซึ่งกระทงดังกล่าวที่ไปอยู่ในห้อง

ศัยศาสตร์ยืนยันได้ว่าไม่ได้เลี้ยงผี
นะแม่ออกมาตอบแทนแล้ว อืม เมียเขาสวยทุกคนเลยนะ ทรงเดียวกัน
หมดแล้วนะหน้าสไตล์สไตล์หวาน ผู้หญิงแบบนี้อะมาดูเรื่อง
เจนนี่เจนนี่โพนะเจนโพ ไปย่อเขา ท้องแก่มากแล้วนะ
ประกาศข่าวว่ากำลังตั้งท้องเนอะเจ้าตัวเนี่ย
ก็เลยทำให้แบบว่าแฟนคลับทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ไม่ค่อยได้อัปเดตชีวิตประจำวันของนาง
นั้นเนี่ยนางเอกสาวเจนี่เนี่ยนะคะ

พูดไง เอาเอา เอา
อะ
แต่ก็ยังมีเหล่าเพื่อนในแก๊งนางฟ้านะคะ

ก็จะใส่ใต้อกไงเป็นแบบ

นะโอเคนะอ่า
เป็นสตอรี่ให้เห็นได้บ้างเนี่ยนะคะ ครับ
ก็คืออย่างวุ้นเส้นอย่างนี้นะ

ที่คุณแม่เนี่ยที่นอกจากท้องใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ย

ด้วยการซุกไซส์อย่างที่คุณเห็นไว้

แพ้หรือส่งคลิปคุณนายมาเข้าประกวด

ฉันเป็นหญิงโบราณ

บ่อยนะอุ้ยไม่ เอ้า จับแล้วเขาจับอะไรจับมือ

หน้าเรายัง อ๋อโอเคนางรถเนอะ

จริงเนี่ยนางไม่ได้ลงในไอจีของเจนี่ไง

ในการยอมรับของวงการต่อสู้บนสังเวียนเนี่ย
ยุโรปทั้งเอเชียเนี่ย
เขาเป็นคนดังในวงการมวยมาก
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่เคยลืมคือการเลือกใช้ชีวิตแบบติดดินเสมอ
โดยทำตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเกิดที่อำเภอสำรงทาบจังหวัดสุรินทร์นู่นเลยนะคะ

ชีวิตของบัวขาวแม้จะมีชื่อเสียงระดับโลกแต่ช่วงเวลาที่ไม่มีโปรแกรมซ้อมเนี่ย
ทางเชียงใหม่เขาเรียกบักก๋วยเตศนี่นะคะหาปลากิจกรรมสุดโปรดเนี่ย
เขาบอกเสมอว่าสิ่งที่เป็นความสุขของเขา
ยิ่งกว่าใดนั่นก็คือการใช้ชีวิตที่บ้านนอก
แบบนี้เขาบอกว่าทำมานานแล้วแล้วจะทำตลอดไป
จับปลาเก่งโอ้โหตัวมันเร่งเลยท่านผู้ชม

หัวปลาดุก เออหัวปลาดุกใหญ่มาก โอ้นี่ปลาดุกรัสเซียปลาดุก เก่งอะ ปลาดุกเหมือนปลาช่อนไอ้นั่นปลาช่อนที่แบบช่อนอเมซอนอะ
คนเราจริงถ้าสมมุติมันจะต้องแบบให้ร่างกายแข็งแรง
ก็ต้องเลี้ยงปลูกผักเลี้ยงปลาเองอย่างนี้เหรอใช่ไหม
ไม่เขาออกซ้อม ชีวิตบ้านนอก
เขาเตะต้นกล้วยหักสองท่อนนะเขาเตะเอาที่ตาย
ดูสิเลี้ยงไก่ เออเลิศน่ารัก
สั่นเลยนะ บ้านบ้านที่หลังคาบ้านบ้านสูงสูง บ้านดำไทยอะบ้านที่มีเสาอะบ้านสั่น เดี๋ยว กลับมาหลังจากที่ ดูนาง
ที่สุดแล้วนิกคุณาทิพย์ออกเอาหรือเอาเลยไหมแองจี้หรือเบรกก่อนเอาเบรกก่อน ทำไมพจน์เขาเป็นคนชอบมีเ
อ้าวตายแล้วเธอ ฉันไม่รับผิดชอบแต่เขาโทรมาด่าก็ด่านะ

หนึ่งอาทิตย์เต็มสำหรับคุณพจน์อานนท์นะฮะ
ที่น้องนิกคุณาทิพย์เนี่ยก็คือเป็นพระเอกประจำของคุณพจน์อานนท์เขาเนี่ยแหละ
เขาก็ได้มาโพสต์ขอให้ผู้กำกับคนดังพจน์อานนท์ช่วยคืนสัญญา
เป็นกลายเป็นเรื่องเป็นราวถึงขั้นจ้างทนายนะฮะ
ต่างคนต่างจ้างทนายความเตรียมฟ้องร้องกันไปมาเนี่ย
ล่าสุดน้องนิกคุณาทิพย์ได้โพสต์ไอจีระบุว่า
ผมอยากจบเรื่องนี้จังเลยครับผมเหนื่อย
พี่พศมีบุญคุณกับผมผมไม่เคยลืมผมอาจจะมีอารมณ์บ้าง
หากทำให้พี่ไม่พอใจผมขอโทษผมยังเด็ก
พี่พศอย่าฟ้องผมเลยนะครับผมแค่อยากทำงานหาเงิน
เรียนให้แม่ภูมิใจค รับ ให้ผมได้มีโอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่เถอะครับ โ ถ
ผมขอร้องพี่ส่วนทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะฮะ
ที่หนุ่มนิกเนี่ยไปปรึกษาก็คืออันนี้เขาใช้ทนายตั้มของคุณพจน์อานนท์เขาใช้ทนายคนนี้
นี่คุณพจน์อานนท์เขาก็ใช้ทนายคนนี้
ก็ทนายที่ออกทีวีบ่อยใช่ไหม
ไม่ใช่ทนายอีกคนนึงชื่ออะไรนะที่ออกรายการคุณหนุ่ม
บ่อยอะ นี่นี่นี่คน สงการเหรอคะ
อีกคนนึงอีกคนนึงเป็นอาจารย์เดชาป่ะ

คนนี้นี่นี่นี่ คนนี้ทนายตั้มที่อยู่บนจอนะคะ
นี่อาจารย์คนนี้นี่คุณพจน์ อาจารย์เดชาอาจารย์เดชาใช่ไหม

เขาก็แบบว่ามีการโพสต์ว่าเขาโพสต์ในไอจีว่าได้ไปปรึกษาทนายมาแล้ว
แต่คุณตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยที่หนุ่มนิกไปปรึกษาเรื่องคดีความเนี่ย
ก็ได้โพสต์ให้กำลังใจนิกด้วยว่าชื่นชมน้องที่มีความกตัญญูไม่อยากมี ความ อุ้ยน้อง หน้าวีมาก
เขาเป็นพระเอกเนอะแล้วดังมากดังที่เวียดนามอะไรอย่างนี้ดังมาก
แล้วก็มีความเอ่อกับ ผู้มีพระคุณนะ
ท้ายที่สุดแล้วหากตกลงกันไม่ได้จริงก็คงจะต้องใช้กระบวนการทางกฎหมายไม่ต้องห่วงนะครับ
หากน้องตัดสินใจพี่ยินดีช่วยเสมอแล้วก็ทนายเขายังมีแฮชแท็กด้วยเป็น
กำลังใจให้กับน้องนิกด้วย คนนี้ที่เป็นทนายให้ทิดาวานอน
ส่วนอันนี้ค่ะนักสร้างหนังก็คนที่ทำงานกู้เขาเรียกว่าจิตอาสา
อย่างคุณบินบรือฤทธิ์ก็มีหนังเรื่องใหม่แล้วชื่อฮักบี้บ้านบาก

เป็นกีฬารักบี้ของโรงเรียนบ้านบากฮักบี้บ้านบากนะฮะ
คือโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในที่ธุรกันดาอยู่ไกลมาก

แล้วปรากฏว่าเกิดขึ้นก็คือว่า ครูทงชัยเนี่ยเป็นโค้ชของพวกเขา
ให้กับเด็กที่ไม่มีพื้นฐานในการเล่นกีฬาลักบี้เลย
และกีฬารักบี้ในประเทศเราเนี่ยเล่นอยู่ไม่กี่ที่
คนต่างจังหวัดไม่รู้จักชื่อด้วยซ้ำไป
เพราะว่ามันเป็นกีฬาเฉพาะมากมันไม่ได้เป็นกีฬาที่ยอดฮิตเนี่ยนะฮะ
ปรากฏว่าอาจารย์ทงชัยไปอยู่ต่างจังหวัด
แล้วก็ไปฝึกเด็กให้เล่น

ชนะระดับประเทศเรื่องจริงเรื่องจริงเป็นแบบสร้างแรงบันดาลใจมาก
เขาชอบทำเรื่องจริง
เกิดอะไรขึ้นเป็นใครเด็กคนนี้เป็นใครยังไงก็เข้าไปดูกันจะ
พี่บินเขาเลยเก็บเอาประสบการณ์เนี่ยมามาทำมาทำอันนี้เลยมาทำหนัง
มันก็จะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับคนที่อยากทำอะไรใหม่ด้วย
ก็ไปเป็นกำลังใจนะครับไปเข้าฉายเนี่ยยี่สิบเก้าสิงหาในโรงภาพยนตร์
น่าจะทั้งประเทศนั่นแหละค่ะไปกันเลยไปกันเลย

เรียกได้ว่าอันนี้สั้น

นี่ไงก็มาเปิดเผยแล้วนี่เนี่ยสาวนัทเนี่ยนิชาหน้าตาเป็นยังไง

ก็เป็นเจ้าของร้านเสื้อไง หมายถึงว่าก็เห็นแต่ว่า

ไม่เคยไม่ไม่ หน้าเก๋เก๋จังเลย

และพรุ่งนี้เราจะเจอกันเหรอฮะพรุ่งนี้

หนึ่งวันพรุ่งนี้ให้คุณได้ไปเชียร์วอเล่บอลกันนะฮะ